บอกว่าก็รถเมย์มาขับจี้ท้ายอยู่ได้ขับจี้มาตลอด
ทานและยังมีการเปิดฉากมาตะโกนด่าเขาก่อนด้วยนะ
แม้ว่าเขาบอกว่าจะมีคนในรถคอยห้าม
แต่ดูเหมือนคนขับรถเมย์ไม่หยุดเถียงไม่เลิก

หลังจากนั้นเขาบอกมีคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เห็นเหตุการณ์

แต่ถูกคนขับรถเมย์ด่าให้เข้าไปอีกค่ะ
พี่เขาบอกเอาคลิปมาโพสต์ถามว่าเอาจริงอะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดจากที่รถเมย์จี้ท้าย

เขาโพสต์เล่าเรื่องราวนี้นะคะผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วบอกว่ารถเมย์ยังบีบแต่อัดท้ายเขาอีกต่างหาก
ต้องการจะรีบไปแย่งผู้โดยสารกันที่ป้ายหรือเปล่า
หรือเข้าป้ายเสร็จปาดออกเลนขวาสุดที่บังคับเลี้ยวขวา

เขาบอกปัญหาเหล่านี้ผมเจอทุกวัน
แถมฝากไปถึงคุณชัดชาติซะด้วย
บอกฝากถึงผู้ว่ากรุงเทพด้วยนะครับ
โหต้องมาดูเรื่องนี้ด้วยเหรอ

ทีนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่รอช้าไปดูสักหน่อยละกันจุดเกิดเหตุ
คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปที่ปากซอยลาดพร้าวสามสิบหกแล้วค่ะ
ทีนี้ไปคุยเลยไปคุยกับพี่เจ้าของคลิปคนนี้แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณบวรมินอัครวรพิรมค่ะหรือว่าคุณวี
คุณวีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ในเหตุการณ์มันเกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ช่วงเวลาสักหกโมงกว่าถึงทุ่มนึงนั่นแหละ
ตัวเขาเขาเล่าว่าเขาขับรถออกมาจากคอนโดนะ
แล้วก็ชิดขวาจะมุ่งหน้าตรงไปสี่แยกลาดพร้าวรัชดานั่นแหละ
พอกลับรถจังหวะคือเขาจะต้องการกลับรถ
เพื่อไปบางกะปิจุดยูเทิร์น แล้วตอนนั้นทำไมรู้ไหม
เห็นเลยเฮ้ยทำไมมันเหมือนมีไฟอะ
ไฟรถขนาดใหญ่ส่องเข้ามาในรถเลยหันไปบอกแฟนว่า
นี่นี่เธอเราถูกรถเมจี้ท้ายแล้ว
หยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้หน่อยแฟนเลยหยิบมาถ่ายเลยค่ะ
แล้วก็เห็นพฤติกรรมของคนขับรถเมย์ในลักษณะการขับรถแบบหวัดเสียวมาก
ซ้ายทีปาดขวาทีแล้วขับมาจี้ท้ายรถของเขา
จนถึงสี่แยกไฟแดงตรงเนี้ยที่มันเป็นเหตุทะเลาะกันตะโกนด่ากันตรงนี้แหละค่ะ
ตอนแรกก็คือลงไปเถียงกันนั่นแหละครับว่าแบบอะไรวะมึง มึงจะรีบอะไรขนาดนั้นน่ะ
คือสิ่งที่ผมสิ่งที่ผมตระหนักกับเรื่องนี้คือผู้โดยสารบนรถก็มี มีครับมี
พอสมควรครับประมาณเกือบสิบคนหรืออาจจะเป็นสิบ
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาไม่ได้จ่ายเงินสิบบาทมาเพื่อรับบริการแบบนี้
สวัสดิการสวัสดิภาพในชีวิตเขาอะมูลค่าชีวิตเขาเท่าไหร่อะใช่สิบบาทที่เขาจ่ายเหรอ
ผมรู้สึกว่ารถเมย์ไม่จำเป็นต้องออกเลนสองและไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วอะไร
มากมายขนาดแบบเหยียบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คุณให้บริการบนความปลอดภัยกับประชาชน
เพราะฉะนั้นคุณเก็บค่าตั๋วคุณต้องให้บริการ อย่างเต็มศักยภาพ
ทีนี้คุณผู้ชมคะอันนี้ฝั่งคุณวีนะที่อยู่ในคลิป
ที่เขาลงไปด่าด้วยใช่ไหมกับรถเมย์ ครับ
ทีมข่าวของเรามันก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
แล้วยนอยู่ในซอยเสรีไทยสามสิบเก้าค่ะ
ไปเจอกับช่างซ่อมรถเมย์พี่สมศักดิ์สุขแก้ว
พี่สมศักดิ์เขาเล่าแบบนี้เนี่ยรถเมคันนี้ที่เป็นในตามคลิปอะ
เขาชื่อว่าในแบงค์แต่วันนี้นายแบงค์ไม่ได้มาทำงานนะ

แล้วเรื่องที่ในแบงค์ไปมีปากเสียงกับคนบนถนน
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแล้วผู้สื่อข่าวของเราเอาคลิปให้ดูด้วยนะ
เขาบอกว่าเฮ้ยเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ
ว่าในแบงค์จะเป็นแบบนั้นเหรอลองฟังเสียงเขาค่ะ
ไม่บ่อยถ้าบ่อยอะประกันถอน ประกันจะยกเลิก บริษัทประกันจะยกเลิก ที่ระแบงนี่ ที่ได้ดูคลิปนี่เห็นเห็นคลิปไปแล้วนี่ปกติเขาเป็นคนยังไงลักษณะนิสัย ขับรถ ส่วน ส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยได้ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นเรื่องการขับรถของเขานะ

อยู่ที่อู่เราต้องถามคนขับด้วยกัน
เพราะอยู่ในเส้นทางเนี่ยเราไม่เราไม่ได้เราไม่ได้ไปขับกับเขา
พี่ช่างซ่อมเขาบอกว่าเขาก็อยู่ในส่วนของซ่อมรถนะ
จริงต้องไปถามคนขับด้วยกันเพราะเขาก็อยู่ในอู่

ก็เห็นว่าปกติไม่ได้โวยวายอะไรนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราอยากรู้ว่าเพราะฟังทางฝั่งเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม

พี่แบงค์โอ้ยอย่าให้พี่แบงค์มาชี้แจง
แต่ติดต่อพี่แบงค์ไม่ได้พี่แบงค์ไม่รับสาย
แต่พี่เบิร์ตจะบอกว่าพอคลิปนี้มันเผยแพร่ออกไป
ขวัญไปดูคอมเมนต์น่ะคือคอมเมนต์มันเยอะจริงคุณผู้ชม

หลายคนบอกว่าใจร้อนทั้งคู่
คือฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่ถูกไปจี้ท้ายเขา

แต่พี่ฝั่งรถเก๋งลงไปด่าเขามันก็เข้าใจนะมันมีอารมณ์อะ
แต่โอ้โหขับรถบนถนนนี่มันต้องใจเย็นจริงนะ
ถ้าคนขับแบงค์อยากจะชี้แจงก็มาชี้แจงนะ
ส่วนอย่างพี่วีไม่แนะนำเลยนะ
อย่าลงไปเลยพี่นะคนอื่นด้วยมีเรื่องอย่าลงไปเลยครับเดี๋ยวบานปลายใช่